ที่คลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะ
คนที่เขารับจ้างส่งอาหารจากบริษัทดัง
ขี่รถจักรยานยนต์หลังจากนั้นเสียหลักล้มค่ะ
พ่วงตามหลังมานะคะทับเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โรงพักนิมิตรใหม่พร้อมอาสากู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง
ไปตรวจสอบศพนายวรุษพลีตาอายุสามสิบปีค่ะ
อยู่ที่ปากซอยหาดไทยราชสามสิบสองกรุงเทพ
พอไปถึงสภาพศพเนี่ยมีรอยล้อรถเหยียบกระโหลกศีรษะ
คนขี่รถจักรยานยนต์แตกเลยนะคะ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีดำล้มอยู่
แล้วก็ไปเจอกล่องส่งอาหารสีชมพูของบริษัท
รับส่งอาหารแห่งหนึ่งกระเด็นห่างออกไปประมาณสิบเมตร
วกกันน็อกเต็มใบเนี่ยมีรอยแตก
ฝั่งตรงข้ามถนนพบรถพ่วงสิบแปดล้อสีขาวจอดรออยู่
นายล้วนหมีดงเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วง
ยืนรอให้กันกับตำรวจนะคะแล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
บรรทุกทรายมาส่งแถวมีนบุรีค่ะกำลังจะกลับโรงงานนะคะ
มาถึงที่เกิดเหตุเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มอยู่
ก็ได้เปลี่ยนเลนออกไปที่เลนขวาสักพักค่ะ
มีคนขับรถตามมาบอกให้จอดจอดจอดจอดจอด
บอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคุณเหยียบคนตายมานะ

ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปเหยียบคนตายจริงหรือเปล่า
ตำรวจได้ตรวจสอบรถบรรทุกพ่วง
เบื้องต้นพบเศษสมองค่ะ
กระเด็นติดซุ้มล้อด้านซ้าย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะมีการสอบปากคำ
แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดนะคะในที่เกิดเหตุ
เพื่อตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายแก่คนขับรถพ่วงต่อไปค่ะ